พอพูดถึงหน้าหนาวเราก็นึกถึงสีสันความสวยงาม
ของพวกไม้ดอกไม้ประดับที่เราเห็นกันเนาะ
ช่วงนี้เขาก็เริ่มผลิใบ เริ่มที่แบบออกดอกแล้ว อ่าฮะ
ดังนั้นหลายคนก็ไปซื้อพวกไม้ดอกไม้ประดับแบบนี้ค่ะ
มาตกแต่งบ้านต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสที่จะมาถึง

เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้กัน
ติดตามได้จากคุณวีรยุทธ์ปราณีค่ะ
คริสต์มัสหลากสีหลายร้อยต้นถูกวางเรียงรายอย่างสวยงาม
ในร้านขายไม้ดอกไม้ประดับย่านคลองสิบห้าจังหวัดนครนายก
พร้อมให้ลูกค้ามาเลือกซื้อไปขายต่อ
หรือนำไปประดับตกแต่งตามสถานที่ต่างๆ
ตามธรรมชาติใบของต้นคริสต์มาสจะมีสีเขียวเข้มนะครับ
แต่พอเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวของทุกปี
บริเวณยอดปลายของต้นจะเปลี่ยนเป็นสีแดง

ซึ่งเป็นช่วงที่ลูกค้านิยมซื้อไปเพื่อประดับ
เนื่องในวันคริสต์มาสหรือในเทศกาลส่งท้าย

ปีนี้ต้นคริสต์มัสมีราคาสูงกว่าปีที่ผ่านมา
เนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวน
ทำให้ผลผลิตมีปริมาณลดลง
โดยมีราคาเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท
ไปจนถึงหนึ่งร้อยบาทต่อต้น

แต่บรรยากาศการซื้อขายกลับคึกคักกว่าทุกปี

ขายได้มากถึง สองร้อยถึงสามร้อย ต้นต่อวัน
ก็กำลังคึกคักขึ้นเรื่อยค่ะ
เพราะมันใกล้จะถึงเทศกาลคริสต์มาส

เขาก็จะเริ่มนำต้นไม้พวกไม้ดอกค่ะ

อกจากนี้ยังมีไม้ดอกไม้ประดับชนิดอื่น

ผลิดอกสีสันสดใสรับลมหนาว
ต้นไม้ที่นี่ส่วนใหญ่ปลูกที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลย

จึงถูกขนส่งมาขายยังตลาดดอกไม้คลองสิบห้า
และด้วยคุณภาพของไม้ดอกไม้ประดับที่สมบูรณ์
ใบไม่เสีย ดอกโตสวยงาม
จึงถูกเลือกนำไปประดับในงาน
อุ่นไอรักส่งท้ายปีเก่ารับสุขปีใหม่

ตลาดต้นไม้คลองสิบห้าเป็นตลาด
ขายต้นไม้แหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศค่ะ
จะเน้นขายในราคาส่งค่ะ
ปลีกส่งก็คือจะขายในราคาเดียวกันค่ะ
จะมีต้นไม้ทุกชนิดก็ว่าได้อะค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาเลือกซื้อดอกไม้

รวมถึงหน่วยงานราชการต่าง
ซื้อครั้งละไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ต้น
เรียกได้ว่าปีนี้เป็นอีกปีที่สดใส
ของธุรกิจขายไม้ดอกไม้ประดับ
กฤษณะภูมิรินถ่ายภาพ
วีรยุทธ์ปราณี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน